มาดูกันต่อดีกว่านะคะในแวดวงตลกนี่แหละค่ะ
เจออีกท่านหนึ่งพี่โอบะเสียงเหน่อค่ะ
เป็นนายกสมาคมศิลปินตลกนี่แหละค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะก็ออกมายอมรับกับเราตรงเลยว่า

สมาคมเนี่ยสวนเซเลย

ทำยังไงล่ะบางคนถึงขั้นโทรมาหาพี่โอบะ

ต้องไปขอให้มูลนิธิต่างเข้ามาช่วยเหลือนะคะ

แต่แกก็เดี๋ยวสู้กันใหม่ละกัน
ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะสิบสองมกราคมนะคะ

แล้วก็จะเลือกตั้งนายกคนใหม่
ถามว่าพี่โอบะจะเป็นอีกไหม
พี่โอบะเขาบอกว่าจริงพูดตรงพี่ไม่อยากเป็น
แต่ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ในคณะตลกนี่แหละค่ะ
ในวงการตลกว่าจะให้เป็นหรือเปล่านะคะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำโอบะเสียงเหนอที่จังหวัด
กาญจนบุรีปิดมาสองปีแล้วคุณผู้ชม
ก็คือแกก็บอกว่าพี่ก็ได้รับผลกระทบ
เห็นบอกว่าจำนมจำนำหมดเลยนะ
รวมไปถึงนะคะตอนนี้กำลังเร่งผลักดัน

จ้างงานตลกไปออกงานประจำจังหวัด

จังหวัดสุรินทร์บ้านฉันเนี่ยก็เอาตลกไปอะไรอย่างนี้

เราไปฟังทั้งหมดจากพี่โอบะเสียงเหนือกันเลยค่ะ
ตัดเพราะแบบคิดสั้นก็มีใช่ไหมคะ

ผมท้อแล้วนายกผมไม่ไหวแล้ว

ไปยังกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมว่า

รากหญ้าถ้าเห็นใจพวกเนี้ยนะครับ
เอาศิลปินตัวน้อยไปประกอบกับศิลปินเบอร์ใหญ่วันที่
สองมกราที่เราจะมีการประชุม วิสามัญ

ตู้เตอร์ก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวเมียไปจำนำหมดแล้วครับ

พูดเล่นใครจะเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาจำนำ ความตลก ค่ะ แต่เดือดร้อนอะเดือดร้อนจริงนะคะนี่คือนายกสมาคมตลกนะคุณผู้ชมนะ มีการตบมุกโบ๊ะบ้าเออ ก็ ค่ะ

ไปเหมือนกับน้ำท่วมที่น้องกันบอก
ในช่วงแรกน้ำมาได้ก็ลดได้